กลับมาในช่วงนี้เอาใจคุณผู้ชมที่ชอบของใหญ่ของยาว ที่พูดถึงเนี่ยมันเป็นพืชผักคุณผู้ชม อุ้ยตายตกใจค่ะ
ก็คือน้ำเต้า ชอบสีอะไรที่เป็นผักอันใหญ่ๆผลไม้ใหญ่ ยักษ์ใหญ่แล้วก็มีแบบยาวๆด้วยนะ
จากนี้ยังมีสับปะรดอีกด้วยเดี๋ยวจะพาไปชมกันครับ
ทานได้ที่เห็นอยู่ตอบเลยว่าทานได้

นี่ก็คือน้ำเต้ายักษ์นะครับผลอวบอ้วนเลย

มีเส้นรอบวงประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย เซนติเมตรนะครับยาว หกสิบ เซนติเมตร
น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ กิโลกรัมครับ
โดยคุณอำพรภัยศูนย์เจ้าของไร่ภูฟ้าใสอำเภอภูเรือจังหวัดเลย
เล่าว่านำเมล็ดพันธุ์น้ำเต้ายักษ์นี้นะครับมาจากจังหวัดเชียงใหม่
ปลูกเอาใจนักท่องเที่ยวครับให้แวะเข้ามาชมและถ่ายภาพเก็บเอาไว้เป็นที่ระลึก
ซึ่งน้ำเต้ายักษ์มีด้วยกันอยู่สี่ซุ้ม
นอกจากนี้ยังมีน้ำเต้าขนาดใหญ่ยาวด้วยเป็นอีกพันหนึ่งนะครับ

ซึ่งน้ำเต้าขนาดใหญ่ยาวเมื่อผลโตเต็มที่
จะมีความยาวกว่าหนึ่งเมตรครึ่งจนถึงสองเมตรแบบยาวที่เห็นนี่แหละครับ

ใช่ส่วนเส้นรอบวงอยู่ที่ประมาณ๒๐๓๐เซนติเมตร
น้ำหนักก็น้อยลงมานิดนึงก็คือ ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลกรัมครับ
เอาล่ะไปดูสับปะรดกันหน่อยสับปะรดพันธุ์ใหม่
เขาบอกว่ารสชาตินี่สุดยอดเลยนะครับ
สับปะรดพันนี้ครับมีชื่อว่าหอมทองเมืองราช
เป็นสับปะรดสายพันธุ์ใหม่ของอำเภอบ้านคาจังหวัดราชบุรี
จุดเด่นก็คือมีกลิ่นหอมรับประทานแล้วไม่กัดลิ้นนะครับ
และที่สำคัญยังสามารถเก็บไว้ได้นานกว่าสิบวันอีกด้วย
ที่ชอบที่สุดก็คือทานแล้วไม่กัดลิ้นนี่แหละ
สับปะรดทานไปเยอะมันจะกัดลิ้นไงดื่มน้ำเปล่าตามเข้าไปนี่รู้เรื่องเลย ผู้สื่อข่าวนะครับ
ไปถามคุณนี้ครับลุงเช่าการสมทบเกษตรกรในกลุ่มสมาชิกสากรปฏิรูปที่ดินบ้านโป่งกระทิง
เล่าว่าสับปะรดสายพันธุ์ใหม่นี้นะครับมีเกษตรกรเริ่มปลูกแล้วคาดว่าไม่เกิน สามหมื่น หน่อ
เนื่องจากราคาหน่อพันธุ์ค่อนข้างแพงครับในพื้นที่หนึ่งไร่สามารถปลูกได้ เจ็ดพัน หน่อครับ
ซึ่งข้อแตกต่างของสับปะรดสายพันธุ์หอมทองเมืองราชกับสายพันธุ์ปัตตาเวียคือ
หอมทองเมืองราชจะมีความหอมเนื้อจะมีสีเหลืองตลอดทั้งลูกและยังเก็บรักษาเอาไว้ได้คงทนและนานกว่าพันธุ์อื่นนะครับ
ส่วนการตั้งชื่อว่าหอมทองเมืองราชก็เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ที่ทรงมีต่อเกษตรกรไทยครับ
และหลังจากนี้นะครับคาดว่า เมื่อเกษตรกรปลูกสับปะรดสายพันธุ์หอมทองเมืองราชกันมากขึ้นจะเป็นที่นิยมของลูกค้ามากขึ้นราคาส่งออกน่าจะไม่ต่ำกว่ากิโลกรัมละสามสิบบาทแล้วก็เตรียมส่งออกไปยังต่างประเทศมีเป้าหมายอยู่แล้วคือศรีลังกาและญี่ปุ่นนะครับ
น่าลองทานดูเหมือนกันรับรองว่าคงจะหวานหอมลิ้นน่าดูเลยนะคะคุณผู้ชมคะช่วงนี้ต้องบอกว่าอากาศเนี่ยยังเย็นสบายเดี๋ยวพาไปเที่ยวที่เขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์กันต่อนะคะพาไปติดตามความสวยงามของธรรมชาติรวมไปถึงวิถีชีวิตของคนเขาค้อกันด้วยติดตามได้กับคุณยุธยาตุ้มมีค่ะ
เขาค้อถือเป็นแหล่งท่องเที่ยวในฝันของหลายคน อยากจะไปสัมผัสกับอากาศเย็นสบาย วิวป่าภูเขาสวยงามชิลๆกันไปครับ และยิ่งช่วงนี้มีสตรอเบอรี่สดๆจากสวนขายกันริมทาง บางที่ก็ให้นักท่องเที่ยวได้ลงมือเก็บเองกับมือด้วย

ก็มีร้านหนึ่งนะครับที่ขายทั้งสตรอเบอรี่

ไม่ใช่ช่วงปีใหม่หรือช่วงเทศกาลนี้ก็ตกเฉลี่ย
ก็ประมาณ หักต้นทุนกำไรก็อยู่ประมาณ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท
ถ้าปกติที่ไม่ใช่เสาร์อาทิตย์ก็อยู่ประมาณ พันสองพัน
รายได้ถือว่างามทีเดียวเพราะปลูกเองขายเอง
แบบนี้ต้องขอบุกสวนซะหน่อย ช่วยเก็บสตรอเบอรี่สดๆกันเลยครับ
คำเดียวเลยนะฮะ

สตอเบอรี่มีทั้งหมดประมาณ สอง ไร่ แต่ก็มีพืชอีกหลายอย่างครับ
เพราะว่ามีแนวคิดคือทำเกษตรแบบผสมผสานไม่ปลูกพืชชนิดเดียว
ทำแบบเกษตรผสมผสาน
คือสตอเบอรี่ก็มันเต็มที่ก็ประมาณหกเดือน
พอหมดสตรอเบอรี่ผมก็จะลง อย่างอื่นพืชอย่างอื่น
คืออย่างเป็นสมมุติว่าเป็นแตงมั่งเป็นพริกมั่ง
นี่ก็เป็นแปลงถั่วพูนะครับ เป็นถั่วพูรุ่นสุดท้ายแล้วครับ

ก็เป็นการปลูกพืชแบบผสมผสานทันทีเลย
แล้วก็มีนี่ด้วยต้นอ

อีกประมาณ สาม ปีก็จะเก็บลูกขายได้
เป็นตัวอย่างนะครับในการทำเกษตรแบบผสมผสาน

จะมีผลผลิตขายตลอดทั้งปีเลยครับ
และนี่ก็เป็นอีกแปลงหนึ่งนะครับที่มีการปลูกเพื่อที่จะขายเหมือนกันแต่ว่าเป็นอะไรครับพี่ป้อม โอ้มะละหวานครับ แมวมะละ หวานมะละหวานนี่คือหวานจริงๆใช่ไหมไม่ได้ขมใช่ไหม ฟักแม้วนี่เคยได้ยินแต่ว่าไม่เคยกินเหมือนกันคือเราจะเอาไปทำอะไรกินได้บ้างครับ หวานจริงๆครับ

ทำช่วยกันขาย ยึดหลักเกษตรทฤษฎีใหม่ของในหลวงรัชกาลที่ เก้า โดยนำมาปรับใช้ให้เข้ากับพื้นที่ที่สำคัญไม่
มีแนวคิดที่จะขายที่ดินให้นายทุน เพราะได้รับการจัดสรรตกทอดจากบรรพบุรุษ ก็ตั้งใจจะทำเกษตรแบบนี้อยู่อย่างพอเพียงพอดีที่เขาค้อครับ
ช่วงท้ายของรายการแบบนี้ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะครับที่ร่วมสนุกกับเราในการ ส่งบทกลอนดีๆในช่วงวันวาเลนไทน์มาให้เรานั้นได้อ่านกันแล้วก็เรานั้นได้คัดเลือกมาแล้วหนึ่งคนที่ ค่ะ
ใช่ แล้ว ขอเป็นข้อความนี้แล้วกันนะคะคนอื่นไม่ต้องน้อย ใจถึงน้องจะไม่ใช่แม่นาคแต่ว่ารักพี่มากๆนะคะ ใจ อะไรเอ่ยครับแหมซาบซึ้งกินใจแถมมีคำๆนิดๆ เอาล่ะคุณผู้ชมครับ หมดเวลาของตลอดข่าวในวันนี้นะครับเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าส่วนช่วงนี้ต้องลาไปแล้วสวัสดีครับใช่ น่ารัก ค่ะ สวัสดีค่ะ